คุณผู้ชมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะมีคดีสะเทือนขวัญเกิดขึ้น
เป็นคดีฆาตกรรมสามศพด้วยกันค่ะซึ่งตอนนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรสุราษฎร์ธานี
ก็ลงพื้นที่แล้วเพื่อที่จะติดตามคดีนี้ แล้วก็กำชับเร่งสอบปากคำกลุ่มบุคคล
แวดล้อม และตรวจ ดี เอ็น เอ บุคคลต้องสงสัยทุกคนค่ะ พลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ลงพื้นที่ติดตามคดีฆ่าสามศพในพื้นที่ตำบลกะเปา
อำเภอคีรีรัฐนิคมในจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีการประชุมสรุปแนวทางการสืบสวนสอบสวน ที่ศูนย์ปฏิบัติการสภ.คีรีรัฐนิคม
ก่อนที่จะร่วมสอบปากคำผู้ต้องสงสัยที่ทางชุดสืบสวนได้ติดตามจากกลุ่มบุคคลในพื้นที่มาสอบปากคำ
เก็บข้อมูลอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่ทั้งหมดจะลงในพื้นที่เพื่อเก็บหลักฐานเพิ่มเติม ที่ร้านขายของชำหมู่เก้าในตำบลกะเปาอีกครั้งหนึ่ง
พลตำรวจตรีอภิชาติบอกว่าถึงขณะนี้เข้าสู่วันที่ห้าในการสืบสวนในคดีนี้แล้ว
ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างดีทั้งในเรื่องของการหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็เรื่องของคำบอกเล่า
โดยหลังจากได้ส่งตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องสงสัย กลุ่มแรก แปด คนที่เป็นชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง
รวมถึงแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ไปพิสูจน์ที่นิติวิทยาศาสตร์สิบในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้ว
ชุดสืบสวนก็ได้มีการแบ่งกลุ่มบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับครอบครัวผู้ตายออกเป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงาน
ยาเสพติดและเหตุขัดแย้งอื่นเช่นหนี้สินและเหตุทะเลาะวิวาส
รวมถึงเชิญตัวไปสอบปากคำกว่า สามสิบ ปาก พร้อมเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ไว้เปรียบเทียบกับตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ที่ได้ในที่เกิดเหตุ
รีรัฐนิคมทำงานกันอย่างหนักค่ะ
เพื่อที่จะหาพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุด

ชาวบ้านในพื้นที่ก็เกิดความหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยากที่จะให้เจ้าหน้าที่จับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุด